เป็นเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
เป็นห้องพักครูนะคะในห้องคอมพิวเตอร์
เขาบอกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยกว่า ห้าสิบ เครื่อง
แล้วยังมีพวกข้อมูลของนักเรียนอะไรอีก
เสียหายนะคะทั้งหมดเลย
เหตุการณ์นี้ตำรวจนะคะของสภพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พอรับแจ้งเหตุปุ๊บก็รีบไปเลยนะคะ
เกิดขึ้นในสถาบันวิทยาการประกอบการแห่งอโยธยาค่ะ
อยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
เจ้าที่ไปถึงต้องมีการประสานรถดับเพลิงของอบต.

แล้วเนี่ยคือเหตุการณ์เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้มันเป็นอาคารคุณผู้ชมลองดูควัน
ควันมันยังขมุกขมัวอยู่แบบนั้นนะคะเป็นจำนวนมาก
ตรงนี้เป็นอาคารสูงสามชั้นนะคะ

อย่างที่บอกควันพวยพุ่งออกมามีแสงเพลิงออกมานอกตัวอาคารด้วย

ทุบหน้าต่างกระจกทุกบาน
แล้วฉีดน้ำสกัดเพื่อไม่ให้เพลิงเนี่ยคือมันลุกไหม้แล้วมันลุกลามเป็นวงกว้าง
สุดท้ายใช้เวลาอยู่กว่าสักหนึ่งชั่วโมง
สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้สำเร็จนะคะ
แต่ก็ยังเหลือกลุ่มควันเล็กน้อยนั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นอาสาของมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ถูกกระจกบาด
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
ไปตรวจสอบในพื้นที่พบว่าตรงชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นห้องทำงานของคณะครูอาจารย์
ตรงนั้นคุณผู้ชมด้วยความที่มันเป็นห้องทำงานของครูอาจารย์ใช่ไหม
มันจะมีตู้เอกสารคุณของนักศึกษาเนี่ยแล้วตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีแอร์ติดผนังหกตัว
คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ สามสิบ ตัว โน้ตบุ๊กอีกกว่า ยี่สิบ ตัว
ยังมีชุดคุยรับปริญญาและสิ่งของมีค่ามากมาย
ทั้งหมดตรงนี้คุณผู้ชมดูเนี่ยภาพนี้เลย โอ้โห
ไหม้ขึ้นไปดันเพดานข้างบนตรงเนี้ยเสียหายทั้งหมดนะคะ
เขาบอกเลยว่าใช้คำว่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้
เจ้าที่ต้องไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน
ทีนี้พอไปสอบถามอาจารย์ท่านหนึ่ง
ชื่อว่าอาจารย์มาโนชายคลอง
บอกเลยอาจารย์นะคะอยู่ในอาการตกใจมาก
อาจารย์บอกว่ามันเป็นวันหยุด
มีการสอนพิเศษของนักศึกษา
ซึ่งนักศึกษากลุ่มนี้เขาจะเดินทางมาเรียน
เห็นกลุ่มควันก็รีบไปบอกเขา
พอเขารู้ปุ๊บรีบมาไขกุญแจเข้าไป
ตอนนั้นควันพวยพุ่งออกมาแล้ว
เข้าไปข้างในไม่ได้ลองฟังเสียงอาจารย์เล่าค่ะ

ทางด้านนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสุรางค์ค่ะ
เอี่ยมสะอาดท่านเป็นผู้ช่วยอธิการฝ่ายบริหาร
เล่าแบบนี้ว่าตอนสิบโมงนั่นแหละ
คือรับแจ้งมาจากนักศึกษาที่จะมาเปิดอาคารเรียน
เขาเห็นกลุ่มควันตอนนั้นแหละออกมาจากห้องพระครู
ทีนี้ตัวอาจารย์เองก็เลยเดินทางมาดู

ห้องที่เกิดเพลิงไหม้น่าจะเป็นห้องทำงานของอาจารย์นั่นแหละ
แล้วอย่างที่บอกมันมีพวกเอกสารใช่ไหมมันเป็นเชื้อเพลิงไง

ทุกอย่างข้าวของเครื่องใช้พังไปหมดนะคะ
เอาเป็นว่าโชคดีตอนนั้นไม่มีนักศึกษาหรืออาจารย์มาปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยกลายเป็นว่านะไม่มีใครได้รับเคราะห์นี้ไปละค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นก็คงจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
เขาบอกว่าน่าจะลัดวงจรมาจากบนฝ้าคุณเห็นไหม
ฝ้าไหม้พังไปหมดเลย
แต่เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบถึงความเสียหายก่อน
เบื้องต้นคาดไว้ว่าเป็นล้านแน่นอนค่ะ
โอ้โหเอกสารต่างๆไม่รู้เอกสารสำคัญด้วยหรือเปล่านะ